มาดูต่อกันที่เรื่องนี้พูดแล้วก็เหนื่อยแล้วแหละเหมือนกันนะคะ
สำหรับเรื่องของแฮคเกอร์หยุดทำนิสัยไม่ดีสักทีได้ไหมนะคะ
สารวุฒิเขาบอกมาว่าไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะ
เพราะว่าเหตุป่วนของเหล่าแฮคเกอร์มาก่อกวนในโลกโซเชียลนะฮะ
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต

อ้นสารวุฒิโพสต์ข้อความผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ขอร้องให้แฮคเกอร์หยุดพฤติกรรมไม่ดีที่กำลังทำอยู่นะฮะ
แล้วก็หากว่าถ้าไม่หยุดเนี่ยจะ

คำสาบแช่งของหนุ่มอ้นจะหยุดแฮคเกอร์รายนั้นได้หรือเปล่าค่ะ
คือผมคิดว่าผมไม่ใช่คนเดียวในวงการบันเทิงนะครับ

ข้อความเราเข้าไม่ได้บางทีข้อความเราหาย
ถึงขั้นรูปหายแล้วพอรูปหายเนี่ย
รูปหายไม่พอเราได้รู้จากแฟนคลับเราด้วยว่า
คนที่เข้ามาคุยกับเราดีนะคนดีแฟนคลับดีเนี่ย
โดนเข้าไปแอบด่าในไอจีโดนบล็อกจากเรา
พื้นที่ตรงนี้เราให้เกียรติแฟนมากครับ
ทำให้เขาเดือดร้อนอันนี้ผมไม่แฮปปี้มากเลย
แต่ผมทำอะไรไม่ได้เพราะความรู้อย่างที่บอกผมทำอะไรไม่เป็นมากอะ
ผมก็ได้แต่โพสต์เตือนว่าสิ่งที่ผมทำได้สิ่งเดียวคือ
ผมคงต้องแช่งนะแล้วการแช่งเนี่ยเป็นการเตือน
ถ้าเกิดผมพูดไปแล้วแล้วคุณคิดได้แล้วคุณเลิก

ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้ใน ไอ จี นะครับ แล้วได้ดูโพสต์นี้ได้ดูข่าวนี้นะครับ
อย่ารังแก่ผมเลยนะครับผมพื้นที่ของผมผมขอสงวนไว้ให้กับพลังงานดี

เออจริงคุณผู้ชมมันเหนื่อยแล้วอะไม่รู้จะทำยังไง

อันนี้เข้าใจนะเพราะว่าเราเองเนี่ยเราสองคนก็โดนบ่อยอย่างพวกแฮคเกอร์
แต่ก็พยายามคิดซะว่าเขาคงไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ
เขาก็เลยมาปั่นป่วนชีวิตชาวบ้านเขาแบบนี้
แต่สำหรับแฮคเกอร์เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นโซเชียลมีเดีย

ไม่เอาความสามารถนี้ไปทำอย่างอื่นไปสมัครงานไป

โอ้โห ใจเย็นใจเย็น